คุณผู้ชมจับจ้องไปที่สารรัฐธรรมนูญนะคะ
เพราะว่าวันนี้ครบกำหนด สี่สิบห้า วันที่
ที่สารรัฐธรรมนูลมีมติรับคำร้องกรกต.
ที่ยื่นให้สารรัฐธรรมนุนวินิจฉัย
ปมคุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ

วันที่แปดกรกฎาคมหลังจากที่ก่อนหน้านี้
สารให้ขยายในเรื่องของการชี้แจงมาแล้ว
วันตอนแรกคือให้สิบห้าวันหลังจากนั้นก็สามสิบวัน

วันนี้ทีมทนายความของพักอนาคตใหม่
นำโดยนายวราวุฒิบุตรมาศ
เป็นรองผู้อำนวยการฝ่ายกฎหมายพรรคอนาคตใหม่ค่ะก็มีการนำคำชี้แจงข้อกล่าวหา
ของคุณธนาธรเนี่ยไปยื่นให้กับศาล สักประมาณสามลังกับอีกหนึ่งแฟ้มเยอะไหมเยอะนะ ก็พยายามที่จะไปชี้แจงเนี่ยนะคะ เยอะ
ทีนี้ศาลเองก็ใช้เวลาในการตรวจเอกสารต่างสักประมาณชั่วโมงเศษ
หลังจากนั้นคุณวรวุฒิก็เดินทางกลับปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์สื่อ
บอกเพียงสั้นบอกว่าได้มีการร้องขอให้ศาลนัดสืบพยานเพิ่มเติม
แล้วเดี๋ยวรออาจารย์ปียบุตรแสงกระหนุกกุลเลขาธิการพักอนาคตใหม่
จะมีการแถลงสักประมาณบ่ายสองบ่ายสาม
ซึ่งแถลงล่าสุดเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา
เดี๋ยวเล่ารายละเอียดให้ฟังค่ะ
แต่ทีนี้ถามว่าหลังจากนี้ศาลจะทำยังไงต่อ
กระบวนการหลังจากนี้ศาลเองก็จะต้องมีการตรวจคำชี้แจง
พิจารณาว่าจำเป็นหรือเปล่าที่จะต้องมีการสืบพยาน
ซึ่งเป็นบุคคลเพิ่มเติมหรือไม่
หรืออาจจะร้องขอเรื่องของเอกสารต่างเพิ่มเติม
ถ้าเกิดว่าหลักฐานเพียงพอแล้ว
ถ้าสารใช้ดุลยพินิษฐ์บอกว่าหลักฐานเพียงพอ
ก็จะมีการอภิปรายกันแล้วนำไปสู่การแถลงด้วยวาจา

อันนี้คุณผู้ชมต้องเฝ้าจับตาเลยนะคะ
เพราะว่าจะมีผลกับคุณธนทรจะมีผลกับพักอนาคตใหม่

แต่บางคนบอกว่ามันเป็นความผิดส่วนบุคคล
อาจจะไม่ถึงยุบพักแต่ต้องดูว่าสุดท้ายแล้วศาลจะว่ายังไง
ส่วนช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะอาจารย์ปียบุตรแสงกนกกุล
เลขาธิการพักอนาคตใหม่ก็มีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวนะคะ
ที่ ที่ทำการพักนั่นแหละ มีการแถลงข่าว
ใจความหลักสั้นเลยขอสามเรื่อง
เรื่องแรกก็คือมีการเปิดเผยแนวทางการต่อสู้คดี
ปมที่คุณธนทรไปถือหุ้นสื่อก็คือบริษัทวีลักษณ์มีเดีย
ประการที่สองอาจารย์ประยุบุตรบอกว่า
ต้องการที่จะให้ศาลไต่สวนพยานบุคคลเพิ่มเติม
อันนี้เนี่ยสำคัญนะเพราะว่าหลักฐานที่ยื่นไปตอนนี้
มันเป็นเพียงเอกสารไม่ว่าจะเยอะแค่ไหนมันคือเอกสาร

เพราะฉะนั้นอยากให้ไต่สวนพยานบุคคลเพิ่มเติม
และข้อสองค่ะอยากให้ศาลนั่งพิจารณาแบบเปิดเผยไปเลย
อยากให้สังคมรับรู้ว่าวิธีการพิจารณาของศาลเนี่ย
มีบรรทัศน์เช่นเดียวกับกรณี สามสิบสอง สส.
ของฝากฝั่งพักรัฐบาลปมถือหุ้นสื่อด้วยหรือเปล่า

แล้วไปเทียบเคียงกับของคุณดอนปรมัติวินัย
เพราะว่าตอนนั้นก็คือไม่ได้หยุดปฏิบัติหน้าที่
ใช่ ที่สำคัญอีกหนึ่งเรื่องที่คุณปียบุตร บอกว่า
อยากให้สารทำเนี่ยนะคะก็คืออยากให้ศาลถอนคำสั่งยุติการปฏิบัติหน้าที่
ของคุณธนทรเพราะว่ามีการไปเทียบเคียงกับ
กรณีคุณดอนปรมัติวินัยจำได้ใช่ไหมคะ
คุณปิยบุตรพูดน่าสนใจค่ะบอกว่าถ้าเกิดว่าเทียบเคียงเวลาเนี่ยนะ
หลังจากที่กรกตรับเรื่องจากผู้ร้องแล้ว
มีการตรวจสอบเอกสารหลักฐานต่าง
กรณีคุณดอนปรมัติวินัยใช้เวลา สี่ร้อยสิบเจ็ด วัน
แล้วส่งเรื่องไปที่สารรัฐธรรมนูญ
สารมีคำสั่งก็คือรับคำร้อง
แต่ไม่ได้สั่งให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่
แต่ของคุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจใช้เวลา ห้าสิบสาม วัน
ก็คือกรกตตรวจสอบ ห้าสิบสาม วัน
หลังจากนั้นก็ยื่นไปที่สารรัฐธรรมนูล
สารมีมติรับคำร้องในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมา
พร้อมกับคำสั่งให้คุณธนทรหยุดปฏิบัติหน้าที่

อยากให้ใช้บรรทัศน์เหมือนกัน
ทีนี้ถามต่อว่าคุณธนทรหายไปไหน
ทำไมวันนี้ไม่เดินทางไปด้วยตนเอง
หนีไปต่างประเทศแล้วไปรับไปแล้วไปรับไม่กลับมาเลยหรือเปล่า

เดินทางไปพักผ่อนกับครอบครัวที่ต่างประเทศ
มีกิจกรรมพบปะกับนักการเมือง
เจ้าหน้าที่ระดับสูงหลายประเทศรวมไปถึงสื่อต่างประเทศ
เพื่อแลกเปลี่ยนพูดคุยสถานการณ์ทางการเมืองไทย
คดีความที่ตัวคุณธนทรและพักอนาคตใหม่

ก็จะเดินทางกลับประเทศไทยอย่างแน่นอน

ไม่ได้หนีไปไหนอาจารย์ปริยบุตรบอกแบบนี้นะคะ

ที่สุดแล้วก็อยากให้ศาลใช้มาตรฐานเดียวกับ

และอยากให้ศาลให้โอกาสในการนำพยานบุคคลเข้าชี้แจงนะคะ
ทีนี้อีกหนึ่งเรื่องอีกหนึ่งเรื่องต้องติดตามกันต่อ
ใช่ค่ะเกี่ยวกับการตรวจสอบของฝากฝั่ง

มีการเรียกร้องให้ตรวจสอบคุณสมบัติของ
คุณอุตมะสาวนายนหน่อย
แล้วก็ตรวจสอบคุณสมบัติของนายกรัฐมนตรีหน่อย

นายเรืองไกรลีกิจวัฒนะอดีตว่า
ที่ผู้สมัครสอสอจากภักดิ์ไทยรักษาชาติ

บอกให้นายกใช้มาตราสี่สิบสี่หน่อย
กับนายอุตมะสาวนายนจากภักดิ์พลังประชารัฐ
ว่าเหมาะสมจะดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีหรือเปล่า
กรณีไหนกรณีที่เป็นกรรมการบริหารธนาคารกรุงไทย
แล้วก็ปล่อยกู้ให้กับเครือกฤษฎามหานคร
โดยบอกว่าแม้ว่านายอุตมะจะไม่ถูกดำเนินคดี
แต่ไปเซ็นชื่อรับรอง
ตรงนี้แหละมันเป็นหลักฐานสำคัญที่มันจะไปเกี่ยวข้องกัน

สำหรับเรื่องของปมที่กรรมการบริหารของธนาคารกรุงไทย
ทุจริตปล่อยกู้ให้กับกลุ่มกฤษฎามหานคร
จำได้ใช่ไหมคะว่ากรรมการตอนนั้นมีห้าคน
หนึ่งในนั้นมีนายอุตมะสาวนายนด้วย

ในการรวบรวมทำสำนวน คดีอืม
แล้วยื่นสำนวนคดีทั้งหมดไปให้ปปช.
แต่ปรากฏว่าจังหวะนี้แหละค่ะ คอตสได้มีการถอดรายชื่อ
ของนายอุตมะสาวนายนซึ่งเป็นกรรมการบริษัท กรุงไทย
เป็นกรรมการบริหารของธนาคารกรุงไทย
ถอนชื่อออกมาไม่ได้ส่งฟ้องไปปปช.
เพราะฉะนั้นเวลาปปชส่งสารดีกา
แผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ก็เลยไม่มีชื่อของนายอุตมะ
ทีนี้คำถามต่อว่าเอากรรมการที่ที่ทั้งหมด

เขาโดนไงคำถามคือทำไมคุณอุตมะไม่โดน
แล้วเนี่ยมันเป็นการถามต่อว่าเอ๊ะลักษณะแบบนี้
มันคือการทุจริตต่อตำแหน่งหน้าที่หรือเปล่า
มันบริสุทธิ์ไหมกับการที่คุณจะมานั่งเป็นรัฐมนตรีในรัฐบาลชุดนี้

คือมันพิสูจน์ได้เรื่องนี้ไม่ได้มีความผิด

ทั้งจากปปชและก็อายการสูงสุดนะคะ
ส่วนกรณีตรวจสอบนายกรัฐมนตรีกันหน่อยนะคะ
จากนายแพทย์ชนน่านชนละนานศรีแก้วสสน่านจากพรรคเพื่อไทย
พร้อมสอสอรวมหนึ่งร้อยสิบคนเข้าชื่อ
เสนอคำร้องต่อประธานสภาผู้แทนราชดร
บอกให้ส่งคำร้องไปที่สารรัฐธรรมนูลหน่อย

ของผลเอกประยุทธ์จันโอชา
เรื่องนี้นางระดาวันวงศรีวงศ

บอกว่าสิ่งที่ยืนยันได้ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เป็นเจ้าหน้าที่รัฐประกอบด้วยอะไรบ้าง
ก็คือคำพิพากษาสารดีกา
ที่เคยระบุไว้ชัดเจนก่อนหน้านี้
เมื่อครั้งที่นายสมบัติบุญงามอนง
ไม่ไปรายงานตัวตามคำสั่งหัวหน้าคอสช.

ถือว่าเป็นความผิดขัดคำสั่งเจ้าพนักงาน
เจ้าพนักงานคำนี้แหละหมายถึงนายกรัฐมนตรี
ใช่หรือไม่ตามประมวลกฎหมายอาญา
ซึ่งเป็นคำสั่งของหัวหน้าคอสช.
รวมไปถึงการออกคำสั่งหัวหน้าคอสช.
เหมืองทองคำอัครามัยนิ่ง
ซึ่งทำในนามเจ้าหน้าที่อีกแล้ว

ดังนั้นเมื่อเข้ารักษณะมีเหตุอันควรสงสัย
จึงควรหยุดการปฏิบัติหน้าที่

ส่วนที่นายวิศนุเครืองามรองนายก
เคยให้ข่าวว่าไม่ต้องหยุดนะ

เพราะเป็นการตีความสถานะ
ไม่เกี่ยวกับการทุจริต
ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
เพราะเป็นการให้ความเห็นเพื่อประโยชน์

ซึ่งขัดกับหลักกฎหมายและข้อเท็จจริง ก็มีการเอาไปเปรียบเทียบกับคำสั่งที่นายกรัฐมนตรีเคยออกมาก่อนหน้านี้นะคะ มีคำว่าเจ้าหน้าที่อยู่ในนั้นด้วย อ่า เจ้าหน้าที่รัฐ